คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคลิปนะบอกเลยว่าแหมความกล้าของพี่เขานี่มันสุดๆจริงๆเลยนะครับ
สามารถจับสิ่งสิ่งนี้ได้ด้วย มือเปล่า
โอ้โหดู หาจังหวะดีๆแล้วปั๊บ โอ้โหหางดิ้นดุกดุกดุกดุกดุก แล้วเสียงคือเสียงเหล่าบรรดาสาวๆที่ลุ้นอยู่ ใช่

คุณพี่ต้องจับมือเปล่าอย่างนี้เลยเหรอ ทำได้
สุดยอดความสามารถ
แต่ผมบอกแบบนี้นะไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะเอาที่เขามีความชำนาญก่อนแล้วกัน
อย่างท่านเนี่ยเขาน่าจะมีความชำนาญน่าจะเคยจับมาก่อนเพราะไปจับอย่างนี้ตุ๊กแกมันงับมันกัดเอาได้นะ
ก่อนจะชำนาญต้องเลือกคนที่ไม่กลัวด้วยนะ
ใช่น้องใบตอง คุณรู้สึกยังไงกับคลิปนี้
คุณไปถามคนที่เขาไม่ถูกกับตุ๊กแกคุณชนะ

โอ้ย เลยอะ คือขนลุกอะเนี่ย ขึ้นอย่างเงี้ย เออ จริง วิ่งขนวิ่งขึ้นคอ โอ้ย ขน

เป็นทักษะความสามารถเฉพาะตัวก็ใช้วิธีตามแต่ถนัดกันไปนะคะ